แต่ว่าน้องคนนี้เขามีอาการผิดปกติทางสมอง
คือพ่อแม่จะขังน้องไว้ในบ้านคนเดียวทุกวัน
แล้วน้องเนี่ยก็อยู่ในบ้านคนเดียวพ่อแม่ไปทำงาน

แล้วไปเดินเล่นอยู่ในวัดพาดท่าไปตกบึงน้ำ
คุณผู้ชมแล้วน้องมีอาการพิการทางสมองด้วย
แต่มีคุณป้าคนหนึ่งไปเดินจงกลมอยู่วันมาครับ
บูชาไปเห็นพอดีเรียกพระไปช่วยมาได้ทันเวลาพอดี

นี่ฮะหลังจากที่มีคนวิ่งไปเรียกพระท่าน

น้องคือแก้ผ้าแล้วเนี่ยนอนอยู่กับพื้น
ก็คือน้องเขามีอาการทางสมองด้วย
คุณผู้ชมอายุหกขวบเอง
พระอาจารย์น้อยพระลูกวัดธรรมเสนาครับ
อยู่ในพื้นที่เทศบาลนครอุดรธานีก็
รีบลงไปในบึงน้ำแล้วก็อุ้มร่างของน้องขึ้นมา
เรียกกู้ภัยมากู้ภัยก็มาช่วยประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นอาการน้องก็ปลอดภัยแล้ว

ทีนี้คนที่เห็นคุณป้าท่านหนึ่งชื่อว่าคุณป้าจอมศรีอายุเจ็ดสิบสามปี
คุณป้าเมื่อวานไปใส่บาทไปถือศีลไปเดินจงกลมอยู่ที่วัด
ก็เป็นวันมาคบูชาป้าก็บอกว่าตอนป้าเดินจงกลมอยู่
เห็นเด็กคนนี้แก้ผ้ามาเดินอยู่ป้าก็เดินตามด้วยความสงสาร
ไม่รู้เด็กเข้ามาจากไหนยังไงสักพักหนึ่งนู่นลงไปในน้ำแล้ว
ป้าก็ตกใจเอายังไงทำยังไงดีนะป้าก็เลยรีบวิ่งไปหาพระอาจารย์
อาจารย์ก็รีบลงไปในน้ำเอาน้องขึ้นมาจากน้ำได้อย่างปลอดภัย
ป้าแกก็เล่าไปตกใจไปนะฮะพระอาจารย์น้อยบอกว่าน้องคนนี้เด็กคนนี้
เขาเป็นเด็กที่พิการทางสมองอายุหกขวบก็จริงนะฮะแต่ว่าน้องถูกขังอยู่ในบ้าน
คือพ่อแม่เขาขังไว้ในบ้านน้องอยู่คนเดียวแล้วพ่อแม่ไปทำงาน
ทีนี้ล่าสุดไม่รู้คือปีนออกมาจากบ้านยังไงก็ไม่รู้
แล้วเดินเข้ามาในวัดจนกระทั่งพลาดท่าตกลงมาในน้ำแบบนี้
โชคดีคุณป้าจอมศรีซึ่งไปทำบุญไปเดินจงกลมเห็นพอดี
ก็เลยพระท่านก็ช่วยขึ้นมาได้ทันแล้วก็ปลอดภัย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งก็เข้าใจอีกทีหนึ่ง

น้องเขามีความพิการทางสมองก็ต้องขังไว้ในบ้านแบบนี้ฮะ
เด็กนะครับพอเริ่มรู้ตัวสื่อสารได้ให้เรียนว่ายน้ำนะครับ
สองแม่น้ำท่านจะสบายใจไปหนึ่งเรื่องในชีวิต